ยังคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
สุดสัปดาห์นี้ใครจะไปท่องเที่ยวเดินทางที่ไหน

โดยเฉพาะตามยอดภูยอดดอยมีโอกาสได้เห็นทะเลหมอก
แต่ว่าน้ำค้างแข็งน่าจะไม่มีโอกาสได้เห็นแล้ว
เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมินั้นเริ่มสูงขึ้นครับ
ส่วนฝนก่อนหน้านี้ไปตกแถวบริเวณอินโด

ตามการถอยร่นลงไปของอากาศหนาวสีม่วงครับ

ก็จะแผลลงมาปกกลุ่มแถวเหนือแล้วก็อีสาน
การที่แผ่มาแบบนี้จะมาเจอกับความชื้น
ที่ตอนนี้กำลังมีการเคลื่อนที่เข้าปกคลุม
บริเวณตอนกลางประเทศไทยนี่คือก่อนหน้านั้นนะครับ
จะสังเกตว่าบริเวณตอนกลาง

เดี๋ยวดูอีกภาพภาพหนึ่งจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ของกระแสลมเข้ามาแบบนี้
ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่หอบเอาความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมตอนกลางครับ
ชื้นเหล่านี้ถ้าหากมีไม่มากนักก็จะเป็นลักษณะของหมอกนะครับ
แต่แน่นอนซึ่งถ้าหากความชื้นเหล่านี้มาเจอกับอากาศเย็นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ก็อาจทำให้บริเวณตอนกลางมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
ส่วนนี่คือคลื่นนะครับจะสังเกตว่าคลื่นนั้นใน ระยะนี้เนี่ยนะครับยังคงไม่ค่อยแรงมากนักนะครับ
จะไปแรงอีกทีหนึ่งในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เช่นเดียวกันในช่วงที่มีอากาศเย็นแผลลงมา
ส่วนฝนนะครับนี่คือการคาดการณ์ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ก็มีโอกาสตกในบริเวณตอนกลางนะครับ
แล้วก็พื้นที่ภาคใต้จะสังเกตได้ว่าฝนเนี่ยนะครับมีการก่อตัวแล้วก็ตกเนี่ยนะครับ
กระจายตัวตั้งแต่ตอนล่างไปจนถึงตอนบนทีเดียวดังนั้นใครอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ก็ต้องระวังหน่อย
นี่คือฝนภาคใต้ในตอนนี้นะครับจะสังเกตว่าตกตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
หลังจากนั้นในช่วงที่มีอากาศเย็นแผลลงมาฝนลงไปแถวมาเลเซียอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นสัปดาห์อุณหภูมิครับ
อย่างที่บอกไปเหนืออีสานยังคงเย็นสบายอยู่แต่ว่าตอนกลางต้องร้อนอบอ้าวกันหน่อยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกกำลังตอนเช้าต้องเจอหมอกต้องเจอเรื่องของฝุ่นควันต่างๆก็รักษาสุขภาพด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ